ที่เมซี่เจกันหน่อยนะฮะกัปตันทีมชาติไทยชุดแชมป์
ซูซูกิครับ ไปนครปฐม บ้านเกิด พี่เจไปไหน บ้านเกิดเขา
แม่ไปไหว้เท้าฮิรันพนาศูนย์ แหมคุณแมสซี่เจเขาไป
ทั้งทีคนก็ต้องแบบเป็นข่าวเป็นข่าวหน่อยนะ โอ้รู้ว่า
ถ้ารู้ว่าพี่เจไปนะจะไปดักรอเลยเนี่ย

ก็จะไปขอถ่ายรูปไง

ไปไหว้ไปกราบไหว้ขอพรเท้าฮิลันพนาศูนย์
ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมก็คือฮาสิ

ไปพบกับพระครูยะติธรรมานุยุทธ์นะฮะ
หลวงพ่อแป๊ะท่านเจ้าอาวาสด้วย
คุณเจกัปตันเจแมซี่เจบอกว่าทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทย
ก็ต้องแวะมาหาพระอาจารย์แป๊ะหลวงพ่อแป๊ะ

แล้วก็มีโอกาสได้ไหว้ขอพรเท้าฮิรันพนาศูนย์
แล้วก็เอาแบงค์ร้อยตัวเองไปแลกกับแบงค์ที่มือของท่านด้วย

คุณต้องดูเลขยาวเลขธนบัตรเขาสิ

แล้วเพราะเอิญมันไปคล้องจองกับชื่อเขา
สองสามเก้าเจ็ดหกหนึ่งหก เฮ้ยบังเอิญขนาดนี้เลย
กัปตันเจมแมซิเจบอกว่าเขาเองเนี่ยไม่เคยเสี่ยงโชคนะ
แต่คงจะให้คนในครอบครัวลองเอาไปเสี่ยงดูแล้วกัน
ก่อนกลับก็เลยขอจุดประทัดเอาเลิกเอาชัยพร้อมโชว์ให้กับทุกคน
เห็นชัดไปเลยว่าประทัดมันเป็นเลขแบบนี้
นี่เลขอะไรล่ะแดงเอาซูมเข้าไปฮะ

ข้างบนหนึ่งหนึ่งข้างล่างอะไรสามสามห้าใช่ไหม

คนที่บ้านแล้วคุณผู้ชมก็ลองเสี่ยงเอาละกันนะฮะ
ไปที่วัดริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเจียงใหม่ครับ

แล้วเงียบแบบนี้มาเป็นเดือนเดือนแล้วนะฮะคุณกำทรัพย์อินทนนท์อดีตกำนันตำบลดอนเป่า
ที่เคยถูกรางวัลจากเลขของเจ้าแม่ตะเคียนคู่มาหลายครั้งบอกว่าก็ไม่ได้แวะมาที่วัดนี้นานเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาทำการเกษตรปลูกหอมปลูกกระเทียมแต่ก็ยอมรับ สองสาม ปีที่ผ่านมา
มันเกิดกระแสไอ้ไข่ฟีเวอร์ตามวัดต่างมากขึ้นส่งผลให้คนเนี่ยไม่ค่อยไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียน
ทำให้แม่ตะเคียนทองถูกเมินถูกทิ้งร้างไปแบบนี้
เขาก็เคยหามรือกับชาวบ้านว่าเราจะทำยังไงดี
หรือจะหารูปปั้นไอ้ไข่มาตั้งเอาไว้คู่กับแม่ตะเคียนดีไหม
คนจะได้มากราบไหว้บูชาแต่ก็ยังหาไม่ได้
ใครที่อยากจะขอพรเจ้าแม่สบายแพร่กับสบายพร
ก็ลองไปไหว้ได้ที่วัดริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับ